คุณรอดตายหุดหวิดของดิฉันรอดชีวิตปฏิหารค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบห้าวัยเบนเจอร์เพศเลย
แล้วปรากฏว่าเขาไปเกิดอุบัติเหตุที่โค้งร้อยศพ
โอ้โหตรงนี้นี่หลายคนบอกว่าน่ากลัวเหลือเกิน
แค่เป็นชื่อโค้งเนี่ยหลายคนก็ตกใจแล้วนะคะ
เป็นโค้งอาถรรพ์ร้อยศพที่จังหวัดชนบุรี
รถเนี่ยพลิกหลายตลบแล้วก็เหินข้ามเกาะกลางพังยับเยินด้วย
คนขับเจ็บนิดเดียวเองนะคะ
เอาไปดูซิว่าเขามีของดีอะไรหรือเปล่า
นี่ค่ะให้ดูสภาพรถก่อนสภาพเย็นขนาดนี้คุณผู้ชม
รถทะเบียนกไก่นหนู เก้าสามสามสอง ระยองของนายบดินทร์กองแพงวัย ยี่สิบห้า ปี
พลิกคว่ำหลายตลบยับเยินทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเลยนะคะ
โค้งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโค้งสาลายายไข่

เรียกอีกชื่อนึงว่าโค้งอาถรรพ์ร้อยศพค่ะ
นายบดินเนี่ยได้รับบาดเจ็บแค่นิดเดียวเท่านั้น

หลายคนก็แบบเห็นสภาพรถแล้วก็เห็นสภาพนายบดินแล้วก็โอ้โห
นี่ปฏิหารมากนะรอดมาได้ยังไงเนี่ย
ดูจากสภาพรถแล้วไม่อยากจะนึกภาพ
ก็ขับมาประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอถึงจุดเกิดเหตุอยู่รถเสียหลักเองเลยค่ะ
หมุนคว้างแล้วก็พลิกคว่ำหลายตลบ
เหินข้ามเกาะกลางถนนไปอีกฝั่งนึง
เขาบอกเขาไม่รู้เลยว่าอยู่มันเสียหลักได้ยังไง

เขาบอกอย่างแรกเลยว่าเขาคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ

ไม่ถูกเหวี่ยงจนกระเด็นหลุดออกมาหน้ารถหรือว่ายังไง

แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเขาบอกว่าอาจจะมีส่วนด้วยนะ
จากบารมีหลวงพ่อรวยวัตโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขานับถือแล้วก็สวมเลสข้อมือหลวงพ่อติดตัวมาตลอด
ซึ่งสถานที่เกิดเหตุอย่างที่บอกมันคือโค้งสาลายายไข่
คนในพื้นที่เรียกกันว่าโค้งร้อยศพ
เพราะตรงนั้นอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมาก
แต่ไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีเหมือนนายบดินคนนี้นะคะ
ขับรถขับราระมัดระวังแล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยด้วย
เบื้องต้นเราส่งผู้สื่อข่าวไปลงพื้นที่
เพราะต้องตกลงความเสียหายที่เกิดขึ้น
ตัวเขาเจ็บเล็กน้อยก็จริงแต่รถที่มันพลิกคว่ำหมุนข้ามเกาะกลางเนี่ย

กายไม่เท่าไหร่เจ็บกระเป๋าเงินดูเหมือนจะหนักเหมือนกัน